ใครชอบความสงบทางธรรมมาที่ผม

สายบุญสายบุญฮะทางท้องสนามหลวง
เชิญชวนแล้วกันนะฮะไปสวดมนต์ข้ามปี

เป็นการส่งท้ายปีเก่าแบบวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่แบบวิถีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มี

ที่สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลก
ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นค่ำคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคม

จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธี

ลั่นคล้องชัยรับปีใหม่ด้วย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย

ริกฐาตุพระพุทธรูปสำคัญ
จาก สิบสาม ชาติ สิบสาม ประเทศ
ให้คนไทยได้สักการะบูชากัน
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมไหว้พระ
วัดสืบสิริสวัสดิ์

เริ่มเที่ยงแรก สามสิบ ธันวาคม
ไปจนถึงหนึ่งมกราคมคุณผู้ชม

รถมันจะต้องไปขึ้นถึงไหนอย่างไร
แล้วก็ใช้บริการได้ตรงไหนบ้างก็โทรไปถาม

ไปสวดมนต์ข้ามปีทำให้จิตใจสงบปีใหม่จะได้แบบมีสติในการคิดทำอะไรต่อไป